คุณผู้ชมครับพาไปดูอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ
ที่จังหวัดราชบุรีนะคะมีรถกระบะที่ขับมาค่อนข้างเร็ว
แล้วก็อยู่เลนขวาแล้วเหมือนกับว่าหักหลบรถจักรยานยนต์ ครับ
ทีนี้พุ่งข้ามเกาะกลางถนนไปชนรถอีกหลายคันมาก
คือตอนแรกเนี่ยค่ะมีผู้เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุหนึ่งคน
แล้วก็บาดเจ็บอีกเก้าคนแต่สุดท้ายไปเสียชีวิตเพิ่ม
ที่โรงพยาบาลอีกหนึ่งเป็นเยาวชนด้วยนะคะ
ก็กลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้เสียชีวิตสองราย
ถนนสายบางแพรดำเนินสะดวกอำเภอบางแพรค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะคือผู้ที่เสียชีวิตณจุดเกิดเหตุเลยเนี่ย
สภาพศพถูกอัดก๊อปปี้อยู่ในรถกระบะหนึ่งราย
แล้วมีผู้บาดเจ็บอยู่บนถนนอีกเก้าคน
กู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูภาพวินาทีที่เกิดเหตุนะคะ
โอ้โหนี่ค่ะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิด
และภาพจากกล้องหน้ารถน่าจะเป็นรถเบนท์นะคะ
นี่ค่ะแล้วคุณผู้ชมลองฟังเสียงแบบ
เสียงดังมากค่ะคือ เป็นรถกระบะที่พุ่งชนรถคันอื่นเสียงดังมากจริง
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถเบนท์แล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
คือพุ่งมาแบบเต็มเลยอะข้ามเกาะกลางมาแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มครึ่งเมื่อวาน
ตรงข้ามปั๊มน้ำมันในพื้นที่ตำบลวังเย็นอำเภอบางแพรจังหวัดราชบุรี
ผู้เสียชีวิตคือนายประสานนงทองอายุ
สภาพก็คือถูกอัดก๊อปปี้อยู่ภายในรถกระบะนะคะ
ใกล้ใกล้กันค่ะรถเบ้นสีดำหน้ารถถูกชนแบบอัดก๊อปปี้
แล้วก็หนึ่งในคนเจ็บที่นอนอยู่บนถนนเป็นเยาวชนชายอายุสิบหกคนนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

รวมแล้วมีผู้เสียชีวิตสองรายค่ะ
นางวันนิดาอายุหกสิบปีคนนี้เห็นเหตุการณ์
ด้านซ้ายมีรถจักรยานยนต์อยู่ในเลนซ้ายด้วยนะคะ
รถเก๋งเปิดไฟเลี้ยวเบี่ยงออกขวาเพื่อจะหลบรถจักรยานยนต์
ทำให้พลิกอัพที่ขับมาเร็วอะค่ะเบี่ยงลงซ้ายเพื่อหลบเก๋งที่เปิดไฟเบี่ยงออกมาทางขวา
มุมนี้นะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่รถพลิกอัพเบี่ยงซ้ายแล้วไปเจอรถจักรยานยนต์

ข้ามไปฝั่งนู้นเลยข้ามฝั่งนู้นไป
ชนรถเก๋งสีดำอะเขามีห้าคนอะไม่รู้เป็นไงเห็นเขาร้องอยู่ให้เอาเขาออก

ตัวพี่ชายของคนขับรถกระบะที่เสียชีวิตไปนะคะ

ก็บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุว่าอุบัติเหตุเกิด จากอะไรกันแน่ Iya.
เรื่องคดีก็รอตำรวจสอบปากคำคนเจ็บเพิ่มเติม
ตัวเองก็ไม่รู้จะพูดอะไรพูดไม่ออกน้องชายก็ตายไปแล้ว
ไม่รู้รายละเอียดอะไรมากนักค่ะ พูดอะไรไม่ออกครับ มันก็ช็อกอยู่อะ ใช่ครับ เสียใจเหมือนกัน ตอนนี้ทางทนายได้ติดต่ออะไรมาบ้างไหม มีการมีการ ทางทนาย มีการนัดหมายไหมครับว่าเดี๋ยวจะต้องไปดำเนินการงานอะไรยังไง ยังครับ ยังครับ ก็ยังไม่ยังไม่ติดต่ออะไรมาเลยนะ

ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้
แล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เบื้องต้นก็เนี่ยค่ะมีภาพจากกล้องหน้ารถของรถเบนท์
และภาพจากกล้องวงจรปิดณจุดเกิดเหตุนะคะ